เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์สัปดาห์ที่แล้ว

ก่อเหตุยิงคนที่กำลังนั่งดื่มสุรากันอยู่
ตรงข้ามห้องเช่าจนเสียชีวิตไปสองคน
เนื่องจากอาการเครียดนะฮะปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัว
แล้วผู้ก่อเหตุมานั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างล่างห้องเช่า
ตรงข้ามร้านเหล้าพอดี
หนวกหูฮะได้ยินเสียงดังจากวงเล่านั้น

จนเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองรายนะครับ

นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เกือบจะถูกรุมประชาธรรม

นี่แหละครับเป็นนาทีที่ญาติและกลุ่มเพื่อนของผู้ตายกรูกันเข้าไป
พยายามจะทำร้ายนายสิทธินันนาคน้อย

ขณะที่ผู้ต้องหาถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสภาพนะครับ
หลังก่อเหตุในคืนวันพระสบดีที่ผ่านมา
ก่อเหตุยิงชายหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ปีจนเสียชีวิต
แล้วก็หญิงสาวอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมถนนข้างร้านชำ
ในซอยนวลทอง ยี่สิบเก้า ตำบลสวนหลวง
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

แต่ก็ถูกกดดันจนต้องติดต่อเข้ามอบตัวในเวลาต่อมาครับ
นายสิทธินันผู้ก่อเหตุให้การรับสาภาพ
ว่าในวันเกิดเหตุเกิดความเครียด
จึงลงไปนั่งสูบบุหรี่อยู่บริเวณชั้นล่างของห้องเช่า
ฝั่งตรงข้ามกับร้านขายของชำที่เกิดเหตุ
ได้ยินกลุ่มผู้ตายพูดคุยกันเสียงดัง
เรื่องที่นายสิทธินันต้องการจะบวช
โดยบอกว่าเขาคงไม่ให้นายสิทธินันบวช
แล้วก็ได้ยินพูดถึงเด็กผู้หญิง
นายสิทธินันคิดว่าเป็นการพูดถึงบุตรสาวของตัวเองด้วยนะฮะ
จึงเกิดการบันดาลโทษะ
ลอดรั้วออกมาจากบริเวณห้องเช่า
เดินเข้าไปหากลุ่มผู้ตายทันที
ใช้ปืนพกขนาดจุดสามแปดยิงใส่กลุ่มของผู้ตาย
นั่งดื่มสุรากันอยู่บริเวณข้างร้านขายของชำ
จากนั้นขี่รถหลบหนีไป
แล้วก็กลับมามอบตัวในที่สุดนะครับ
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาม

ก่อนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพในที่เกิดเหตุ
ซึ่งก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ
ญาติและเพื่อนผู้เสียชีวิตกรูกันเข้าทำร้ายผู้ต้องหา
หลังจากนำตัวลงจากรถเพื่อทำแผน

กลับสพกระทุ่มแบนทันทีนะครับ
ก็ในช่วงเวลาของการเกิดเหตุ
น้องชายของผู้ก่อเหตุบอกเห็นเหตุการณ์

โอ้โหเครียดเครียดเรื่องปัญหาครอบครัว
เรื่องของปัญหาส่วนตัวมานานแล้ว
ในวันเกิดเหตุเห็นพี่ชายแล้ว
แล้วก็โมโหกลุ่มที่ดื่มสุรากันอยู่
พยายามห้ามแล้วนะบอกให้ตั้งสติ

แล้วก็ตัวพี่ชายที่หลบหนีไปก่อนหลบหนีบอกว่า
เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายชดใช้กรรม
แต่สุดท้ายก็เข้ามอบตัวก่อนนะฮะ